วันนี้กับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง
อากิระนิชิโนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็เปิดเผยครับว่าสภาพร่างกายตอนนี้ของนักเตะทั้ง ยี่สิบสี่ คนสมบูรณ์พร้อมนะครับ
แม้ว่าเกมนี้จะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องครับแต่จะพยายามจำลองสถานการณ์ให้ใกล้เคียงกับแมตช์จริงให้มากที่สุด
แล้วก็คาดหวังกับผลการแข่งขันในนัดนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ส่วนผู้เล่นชุดนี้แม้ว่าจะขาดตัวหลักและจะมีผลกระทบกับการเตรียมทีมในอนาคตหรือไม่
ประเด็นนี้ครับกุญซือทีมชาติไทยก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้กับทีมชาติทุกชาติครับ
แต่ก็ได้พยายามใช้โอกาสนี้ในการสร้างตัวเลือกนักเตะที่เพิ่มขึ้นให้กับทีมชาติไทย
หากว่าในอนาคตทีมชาติไทยจะมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นก็เป็นผลดีครับ
ส่วนนิชโนยอมรับอีกนะครับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่ได้กระทบแค่ทีมชาติไทยเท่านั้นครับ
แต่ว่ากระทบกับทุกทีมทั่วทั้งโลกก็ต้องมีการจัดการแก้ปัญหา
และเวลานี้ก็พอใจผู้เล่นที่เรียกเข้ามาทุกคนครับเพราะว่าทุกคนมีความเข้าใจในระบบการเล่นครับ
ส่วนนักเตะของทีมอย่างเจริญศักดิ์วงกรนะครับก็เปิดเผยว่าจากที่มีชื่อต่อเนื่องกับทีมชาติไทยครับ
และเป็นไปได้ก็อยากจะทำประตูในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ได้ครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดทีมก็มาก่อนนะครับ
เพื่อให้ทีมชาติไทยก็จะได้จำลองสถานการณ์เฉพาะหน้าในรูปแบบต่างๆด้วยครับ
มั่นว่าเกมนี้จะสร้างประโยชน์ให้ทีมชาติไทยครับ
ถ้าหากเทียบแล้วนะครับเขาก็คิดว่าแผนการเล่นของเขาน่าจะใกล้เคียงกับเกมที่ทีมชาติไทยจะต้องบุกไปเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
เพราะว่าเกมลุกนั้นก็น่าจะมีความคล้ายคลึงกันครับ
มาดู สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นคนแรกของทีมชาติไทยครับที่เกมนี้คาดว่าจะลงสนามกันบ้างนะครับ
ผู้รักษาประตูคาดการณ์นะครับว่าอาจจะเป็นวรวุฒิศรีสุภาครับ
หรืออาจจะเป็นธนชัยหนูราชก็ได้นะครับเซนเตอร์ครับมานูเอลทอมเบียกับทิตาวีอักษรศรีครับ
แบ็กซ้ายอาจจะเป็นจักรพันธ์ไพสุวรรณครับส่วนแบ็คขวาเป็นฟิลิปโรเลอร์นะครับ
ขณะที่กองกลางครับสองตัวล่างนะครับเป็นทางสหรัฐอยู่เย็นกับธีรดลสำรัศมีครับ
ส่วนกองกลางตัวลุกนะครับทางฝั่งซ้ายเป็นอานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับ
ขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกรตรงกลางเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์และหน้าเป้าครับอาทิตย์บุตรจินดา
กันอีกหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมที่ไม่ได้เดินทางไปสนามนะครับ
เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับเกมนี้ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
เริ่มแข่งขัน สิบหก นาฬิกาครับหรือว่าไปชมกันที่สนามก็ได้นะครับ